เรื่องปัญหาระหว่างคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสารก็มีมาให้เห็นกันต่อเนื่องนะครับ อืม

เขาบอกว่าเขาถูกคนขับรถไล่ลงจากรถ
เขาบอกว่าให้ลุงขับช้าหน่อยเขาเวียนหัวจะอ้วก
คือจริงต้องบอกว่าแท็กซี่บางคันก็ขับชวัดเฉวียนและขับเร็วจริง
ขนาดบางคนไม่ได้เมารถอะยังรู้สึกว่าโอ้โหกระเพาะข้างในมันเขย่าไปหมดเลย
เออแต่ถูกคนขับเนี่ยโอ้โหแบบด่าแบบไม่ดีเลยคุณผู้ชม
แล้วหาว่าเขาตั้งใจจะโกงค่าโดยสารด้วย
เรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ
ผมบอกว่าพี่ครับช่วยผมหน่อยขับช้าๆหน่อยครับพี่ผมจะอ้วกแล้ว ผมหาเรื่องเหรอครับ ผมพูดกับพี่เนี่ยไม่มีมึงกูสักคำถ่ายเลยพี่ มึงหาเรื่องกูดูแล้ว ธรรมดาเลย
ผมอะ ครับ ผมก็พูดกับพี่ไม่มีมึงกูเลย จะได้รู้ว่ามึง ถ้าพูดอย่างนี้กูดูหน้ามึงก็ใช่แล้ว ธรรมดานี่มามึงบอกว่า ผมเนี่ยนะสภาพอย่างนี้ แป๊บนึงพี่ ผมสภาพอย่างนี้ เหมือนคนขี้โกง ลักษณะมึงขี้โกงกูรู้ มาจากกุมควรกูไม่เอาสักบาทก็ได้ ทำทาง พี่ครับ อ๋อผมพี่ไม่เอา

จะเก็บตังค์ผมอีกเหรอ ได้ครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึง ไปขึ้นไหม

ขับดีๆหน่อย ขึ้นมาเอาควางนี่ถ้ามึงถ้ามึงไม่เข้าช่อง มาเลย เออนั่นแหละ ผมจ่ายได้พี่ แป๊บนึงผมยินดีจ่ายให้พี่พันหนึ่งเลย เอาพันหนึ่งพันหนึ่งเลยเดี๋ยวผมให้พี่พันหนึ่ง

โชเฟอร์กับผู้โดยสารก็ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
เถียงกันตะโกนใส่กันตลอดเวลา

เพราะเวียนหัวไม่ได้หรือยังไง

ผู้โพสต์คลิปก็บอกเพิ่มเติมบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤศจิกายน
โชเฟอร์บอกว่าทีหลังอย่าขึ้นแท็กซี่

พี่ครับช่วยขับช้าหน่อยครับ

คนขับก็ไล่ลงจากรถให้ไปขึ้นคันใหม่

ทำทานให้แล้วกันไม่เอาค่าโดยสารแบบนี้

ใครรู้จักฝากบอกเขาบอกว่าใครรู้จักนะฝากบอก
อันนี้คนโพสต์ผู้ชายเขาบอกไว้นะครับ

ส่วนชาวเน็ตก็แสดงความเห็นว่าแหมโชเฟอร์คันนี้หัวร้อนไปหรือเปล่า

แล้วก็กิริยาวาจาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ